อีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นเรื่องแดงขึ้นมา

ผู้ใหญ่บ้านของตำบลหนองว่าอำเภอเขาชะกัน
เขาพาลูกบ้านซึ่งเป็นเกษตรกร
ที่กู้เงินจากธนาคารทกศสาขาเขาชะกันไป
และปรากฏว่าก็จ่ายทุกเดือนนะ
ทั้งต้นทั้งดอกทุกเดือนเลย
แต่ปรากฏว่ายอดต้นมันก็ไม่ลดดอกมันก็เพิ่ม
บางคนเคยกู้มาแสนห้าจ่ายคืนต้นไปละแสนหนึ่ง
แทนที่มันจะเหลือต้นอีกห้าหมื่น

แต่ปรากฏว่าเขาเหลือยอดหนี้เนี่ยสามแสนสี่

ใช่ฮะนี่เกษตรกรท่านหนึ่งบอกเจอแบบนี้เลยงงเลย
ทีนี้ถามเพื่อนพี่น้องเกษตรกรด้วยกัน
ปรากฏว่าเจอคล้ายแบบนี้ตลอดเหมือนกันนะฮะ
คือส่งทั้งต้นทั้งดอกไปทุกเดือนเลยไม่เคยผิดนัดชำระ
แต่ปรากฏว่าต้นมันไม่ลดเลย
เงินกู้ต่างที่เคยกู้มาลงทุนมันไม่ลดเลย
แล้วเขาบอกว่าที่เรื่องนี้มันแดงมันโผล่ขึ้นมาได้ไงรู้ไหมคุณ
คือพี่น้องเกษตรกรของเราจะไปขอกู้เงินฉุกเฉินช่วงโควิด สิบเก้า
แต่กู้ไม่ได้เพราะว่ามีการตรวจสอบบัญชีเงินกู้
พบว่าเงินกู้เก่าไม่มีประวัติการชำระหนี้
พี่น้องเกษตรกรงงเลยครับปวดหัวเลยครับ
บอกว่าแล้วที่ชำระหนี้ไปล่ะเงินมันหายไปไหน
คือฉันยืนยันนั่นแหละว่าฉันจ่ายตังค์ไปฉันชำระหนี้ไป
ครับเจ้าหน้าที่ธนาคารยักยอกเงินหรือเปล่า
นี่ฮะกลายเป็นประเด็นที่ผู้มนวยการทกศสะแก้ว
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ของทกศสาขาเขาชะกันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายธนาคารเพื่อการเกษตร
และสากรการเกษตรหรือทกศจังหวัดสะแก้วเปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลการชำระหนี้
ของกลุ่มเกษตรกรในตำบลหนองว่าอำเภอเขาชะกัน
ภายใต้ความรับผิดชอบของนายศิวพล
เผือกภูลผลพนักงานประจำทกศสาขาอำเภอเขาชะกัน
หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มเกษตรกรตำบลหนองว่ากว่าสิบคน
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายศิวพลฐานยักยอกทรัพย์
แล้วก็พอวันที่สองมิถุนายนวันอังคารวันต่อมา
ก็มีชาวบ้านมีเกษตรกรมาแจ้งความเพิ่มเติมอีก
รวมแล้วนะมาแจ้งความเกือบยี่สิบกว่าคนนะครับ
ด้านของผู้มนวยการธกสจังหวัดสะแก้วนะครับ
ก็คือนายวรพลรุ่งฟ้าเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ทันที
พร้อมสั่งพนักงานขออภัยพร้อมสั่งพักงานนายศิวพลแล้ว
และหากพบว่านายศิวพลนั้นทำผิดจริง
จนเป็นเหตุให้เกษตรกรมีหนี้เพิ่ม
ทางทกศก็พร้อมแสดงความรับผิดชอบ
ยกหนี้ก้อนนี้ให้ ให้ผู้ที่ถูกยักยอกทรัพย์ทุกคน
รวมทั้งไม่ต้องเสียสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท
โครงการเยียวยาเกษตรกรในช่วงโควิด สิบเก้า จากรัฐบาลด้วย

เพราะพี่น้องเกษตรกรของเราบอกว่าจ่ายหนี้ตรงจ่ายหนี้ครบ

พี่น้องเกษตรกรก็ถามว่าไอ้ที่จะยกหนี้ให้

ที่ตอนนี้ก็ยังมีส่วนที่ค้างอยู่ด้วย
และส่วนที่จ่ายไปแล้วด้วยทั้งหมดเลยหรือเปล่า
นี่ยังเป็นคำถามอยู่เพราะถือว่า ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ล่าสุดนะฮะยังพบว่ามีเกษตรกรในตำบลหนองว่าอีกจำนวนหนึ่ง
ที่ถูกนายศิวพลยักยอกทรัพย์ไป
เหมือนกลุ่มเกษตรกรที่เข้าแจ้งความก่อนหน้านี้นะครับ
โดยบางรายมีหนี้เพิ่มขึ้นอีกกว่าหนึ่งแสนบาท
และเมื่อวานนี้ครับยังมีเกษตรกรทยอยแจ้งความเพิ่มอีกหลายคน

มีเกษตรกรที่รับความเสียหาย ยี่สิบสาม คน
รวมมูลค่าความเสียหายเกือบสองล้านบาท
ก็ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่เป็นลูกค้าใหม่ไม่เกิน สองถึงสาม ปี
เกษตรกรบอกว่าถ้าไม่มีนะเรื่องของการเปิดโอกาส
กู้เงินฉุกเฉินในช่วงโควิด สิบเก้า
ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะถูกยักยอกทรัพย์ถูกโกงแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
พอมันมีเรื่องของการขอกู้เงินฉุกเฉิน
แล้วก็มีการตรวจสอบบัญชีการตรวจสอบยอดหนี้
เรื่องมันเลยแดงขึ้นมา
ไม่งั้นถ้ามันผ่านไปเรื่อยพี่น้องเกษตรกรของเรา
เหมือนถูกซ้ำเติมนะกลายเป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อนะครับ